ตกบางพื้นที่แล้วก็ตกหนักเกิน
บางพื้นที่แล้วก็ไม่ตกเลยนะฝนแรงอะ
คุณผู้ชมน่าสงสารน่าเห็นใจ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
มาพบคุณผู้ชมในวันทรัพย์สินทางปัญญาโลก
ช่วงโบราณการมา
ประเทศไทยขอฝนด้วยการแห่นางแมว

ดาวก็เลยอยากจะประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่

แต่ได้ผลถึงเทวดาแน่นอนเลยนะ

แต่วันนี้นะระวังให้ดีนะคะเพราะว่าลมหนาวกำลังปานกลางเนี่ยเขาพัดเริ่มต่ำลงมาเรื่อย
แล้วก็มาเจอกับความชื้นแล้วก็ความร้อนในพื้นที่ประเทศไทยแถวนี้ค่ะ
วันนี้ฝนมากขึ้นจับตาดูแบบนี้ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
เห็นไหมฝนมาตั้งแต่เช้าแบบนี้เลยตั้งแต่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะคะ
ลากยาวจนมาถึงภาคกลางภาคใต้เล็กน้อยและนี่เต็มๆคือภาคตะวันออกค่ะ
พื้นที่แบบนี้จะตกไปเรื่อยจนถึงช่วงบ่ายเลย
และช่วงบ่ายเพิ่มเติมมาในภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานด้วยเล็กน้อย
ช่วงนี้คลื่นกลับมาน่าเป็นห่วงอีกแล้วนะอันดามันไม่น่าห่วงเท่าไหร่
อ่าวไทยเห็นไหมคะอ่าวไทยตอนล่างตรงนี้ค่ะจุดนี้มีฝนก็เลยทำให้คลื่นสูงได้ประมาณสองเมตร
อุณหภูมิช่วงนี้ถ้าจุดไหนไม่มีฝนลงมาดับร้อนยังคงร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมเลย
สี่สิบ องศาเซลเซียสขึ้นไปโดยเฉพาะดัชนีความร้อน
ก็คือความร้อนที่มนุษย์สัมผัสได้อะค่ะบางพื้นที่ว้าวเกินห้าสิบองศาเซลเซียสภูเก็ต ห้าสิบสามจุดแปด ชลบุรี ห้าสิบเอ็ดจุดแปด บางนา
เพชรบูรณ์สี่สิบเจ็ดนะโกสุมพิสัยมหาสารคาม สี่สิบสองจุดแปด โอ้โหเห็นไหมคะคุณผู้ชมดัชนีความร้อนที่ความร้อนที่คุณผู้ชมจะสัมผัสได้เนี่ยมันร้อนจริงๆ